สังคมตอนนี้น่ากลัวนะคะนอกจากเนี่ยเหตุการณ์แบบนี้แล้ว
โรคระบาดก็มีโควิด สิบเก้า อากาศก่อนหน้านี้ก็ร้อน
วันนี้ฝนตกอีกหลายคนจะทานอาหารเลยต้องเลือกสั่งผ่านแอปพลิเคชัน
แต่ว่าเมื่อได้อาหารมาแล้วก่อนจะตักเข้าปากดูให้ดี

โอ้โห คุณขนลุกขนลุก ขออภัยคุณผู้ชมก่อนนะ เป็นไงคะคุณผู้ชม
ใครทานข้าวอยู่นะไก่ทอดไหมไก่ทอดไหม ขออภัยอย่างสูงเลยนะคะ
สำหรับใครที่ทานข้าวทานอาหารอยู่ตอนนี้แต่ว่าภาพนี้เดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมเนี่ย
ดูรอบเดียวเท่านั้นมันชวนขยักแขยงจริง นะคะ อะไรเนี่ยฮะ
เยอะแบบนี้คุณผู้ชมค่ะคลิปนี้เนี่ยผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าคุณเบ้น
นำมาโพสต์พร้อมแนบข้อความว่าวันนี้อากาศร้อนไม่อยากออกข้างนอกเลย
สั่งข้าวมากินโอ้มายก็อดไม่อยากบอกชื่อร้านเลยนะ
แต่เขาก็บอกมาในโพสต์ของเขาด้วยนะคะว่าเป็นร้านส้มตำแห่งหนึ่ง
จากที่หิวหิวได้มาหมดอารมณ์เลยพี่น้องครับ
ระบุพื้นที่ว่าในเขตเทศบาลนครราชสีมา โอ้
คือคุณเบ้นเนี่ยเขาสั่งชุดส้มตำไก่ทอดแล้วก็ข้าวเหนียว
จากร้านส้มตำชื่อดังในเมืองโคราชเนี่ยนะมาทาน
กำลังจะกัดไก่กินเข้าไปแล้วขนลุกขนพองเลยอะค่ะ
เพราะว่านอนดิ้นดุ๊กดิ๊กยั่วเยอะอยู่ในเนื้อไก่ แถมข้าวเหนียวก็มีสภาพแฉะเละ
คล้ายจะบูดด้วยดูสิดูสิแฉะเละอย่างนี้ค่ะ
คือคนหิวเนี่ยนะแทนที่จะได้กินก็ต้องเอาไปทิ้งอะค่ะ
เสียดายเงินนะคะใครจะไปทานลงคะแบบนี้ดูสิ
หลายคนเห็นภาพแล้วพากันขนลุกนะคะแล้วก็แนะนำให้เอาไปคืนที่ร้าน
แล้วก็เรียกเก็บเงินคืนเพราะว่าเอามาก็กินไม่ได้
แต่ว่าเจ้าของร้านเขาก็จะได้รู้ด้วยนะว่าของเขาเป็นแบบนี้
แต่ว่าเจ้าของโพสต์เขาบอกว่าไม่ได้เอาไปคืนหรอกนะคะ
แต่ว่ามีการแจ้งผ่าน แอปพลิเคชันที่เขาสั่งอาหารไปแล้ว
ให้ไปบอกทางร้านอีกทีหนึ่งหลายคนตั้งข้อสังเกตนะคะ
ว่าอาจจะเป็นผลมาจากอากาศร้อนหรือเปล่าก็เลยทำให้ข้าวเหนียวบูด
หรือว่าอาจจะเป็นของเก่าค้างคืนที่ขายไม่หมดแล้วเอานำมาอุ่น
มาขายต่ออีกทีนึงนะคะส่วนเจ้าของโพสต์เนี่ยเขาบอกว่าปกติแล้วเนี่ยนะ
เวลาได้ไก่ทอดมาเขาก็จะ กัดทานเลยอะ
แต่ว่าเนื้อไก่แข็งเนี่ยเขาก็ต้องมาฉีก พอฉีกก็เห็นอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นไป
พร้อมกับเรานี่แหละค่ะ ดูดีๆดูดีๆ อิ่มเลยอะ ดูเยอะเลยนะครับ
ดีนะที่เขาสังเกตว่าไก่มันแข็งแสดงว่าต้องผ่านมาหลายวันแล้วอะ